ด้วยความเร็วสูงแล้วเหล็กที่บรรทุกมาที่อยู่ด้านหลังรถมันไปเกี่ยวเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์คือไปเกี่ยวกับหญิงสาวที่เป็นหญิงชราขี่มอเตอร์ไซค์มาทางตรงเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปค่ะ
เอาจริง คุณผู้ชม คะ มันไม่ น่าจะ เกิดขึ้นเลย

แล้วเหล็กมันโผล่ออกมาด้านข้างตรงนั้น

มันกินเหมือนกับเลนหนึ่งได้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะไม่ต้องเพลย์ภาพซ้ำแล้วนะคะ

เอาเดี๋ยวถ้าจะให้คุณผู้ชมดูเอาหยุดภาพไว้แค่ตรงจังหวะที่เหล็กมันโผล่ออกมาตรงนั้นก็พอเนอะ
เขาโพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์นาทีตอนเกิดเหตุที่มันดูไม่คาดคิดจริง
สักช่วงหกโมงเย็นนะคะของวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าคนขับรถบรรทุกสิบล้อที่เราวงแดงไว้อยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ

มันเกิดขึ้นแถวบริเวณนะคะตรงไซน้อยถนนบางกรวยค่ะที่จังหวัดนนทบุรี
เหล็กที่มันโผล่ออกมาด้านข้างรถบรรทุกไปเกี่ยวหรือฟาดหัวของหญิงสูงอายุอายุหกสิบปี
ชื่อว่านางคำพิษชอบสารค่ะอ่า
ทีมงานเอาแค่นี้นะคะไม่ต้องเพลย์ภาพแล้วว่าสุดท้ายหญิงสูงวัยคนนี้เสียชีวิตนะคะ
ข้างสะเทือนใจนิดนึงแล้วรถเนี่ยล้มอยู่กลางถนนเลย
ทำให้เธอเสียชีวิตคาที่ แพทย์เนี่ยมีการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตว่ามีการบาดเจ็บที่ศีรษะและหน้าอกเนี่ยฉีกขาดนะคะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกสิบล้อหลบหนีค่ะไม่ได้มารับผิดชอบ
แต่จังหวะที่เขากำลังหลบหนีอันนี้คือเป็นภาพที่เราฟรีดเอาไว้แล้วให้ดูว่า
เหล็กที่มันโผล่ออกมาด้านข้าง คืออันนี้ไม่รู้ว่าเขารัดไม่ดี แล้วมันเลื่อนมันหลุดหรือผูกไว้แบบนี้ เออ ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
อันนี้ยังไม่ทราบนะคะแต่เนี่ยแหละค่ะมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ เนี่ย
หญิงที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาตรงนั้นน่ะล้มลงไปเลย
จังหวะที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยคนขับรถบรรทุกสิบล้อหนีไปแต่มีรายเดอร์ค่ะ
รายเดอร์เขาไปช่วยกันจับตัวนำไปส่งตำรวจที่สภ.ไทรน้อย
แล้วปรากฏไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของ คนขับรถสิบล้อเ กินกว่าที่กฎหมาย กำหนดด้วยค่ะพี่ปอ อืมค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ทีมข่าวเราได้พูดคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะนางสาวปัทมาพรหอมไทยสมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เธอเล่าทั้งน้ำตาเลยว่าแม่จะกลับบ้านอยู่แล้วแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ
เป็นเพราะคนเมาแล้วขับที่ไร้จิตสำนึกแท้ๆเลยฟังเสียงของเธอหน่อยค่ะ เสียใจมาก คือแม่เราคนนึงอะค่ะ คือเขากำลังจะถึงบ้านแล้วอะอีกนิดเดียวเอง แล้วหนูดูแลแม่หนูดีมาก ไม่ให้ทำงาน ไม่ให้ต้องมาเหนื่อยกับอะไร เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับเรา
เป็นอนาถเขาเป็นใครมาเอาแม่หนูไปอะ ค่ะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ก็ถ้ามันเกิดเหตุการณ์กับคนอื่นก็คือมันมันแย่แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใคร
ในเรื่องของของรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยเส้นนี้มันมีรถบรรทุกเยอะมากและข่าวการเกิดอุบัติเหตุบ่อย
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาแบบจัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไง
อะเดี๋ยวทางคดีแน่นอนค่ะทางตำรวจจะเรียกไปเจรจาไกล่เกลี่ยค่าเสียหายอีกครั้งนะคะ
เพราะว่าคนก่อเหตุเป็นเพียงแค่ลูกจ้างเขาก็ต้องคุยกับเจ้าของรถบรรทุกซึ่งก็ต่อรองค่าเสียหายนะคะ
เหลือหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ เอ่อตอนนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตยังไม่ได้ตกลงรายละเอียดที่แน่ชัดคือยังไม่ได้ไกล่เกลี่ยพูดคุย
เพราะมัวแต่ยุ่งจัดงานศพที่ผ่านมาเพิ่งเก็บกระดูกไปวันนี้ค่ะ
เรื่องของเงินเท่าไหร่เธอก็บอกว่าไม่คุ้มหรอกกับค่าของชีวิตแม่ที่เสียไปนะคะ